มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคือปกติแล้วเนี่ยครอบครัวนี้คุณแม่จะขี่
รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกสาวสองคนไปโรงเรียนแต่เมื่อเช้าอากาศเย็นลมแรงค่ะก็เลยเปลี่ยนใจขับกระบะกันไป
ปรากฏว่าช่วงเข้าโค้งรถกระบะเสียหลักนะคะลูกสาวคนเล็กอายุเพิ่งห้าขวบกระเด็นออกมาและเสียชีวิตค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะช่วงโค้งพอดีเสียหลักคือหงายท้องเลยนะคะ
เมื่อเช้านี้เอง เป็นพื้นที่หมู่สามตำบลบ้านเกาะอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
รถหงายท้องชี้ฟ้าเลย พบร่างเด็กหญิงวัยห้าขวบยังอยู่ในชุดนักเรียน เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ
ส่วนเด็กหญิงแปดขวบพี่สาวของน้องที่เสียชีวิตนะคะก็มีบาดแผลที่ปากที่คิ้วบาดเจ็บเล็กน้อย
พ่อของแม่พ่อกับแม่ของเด็กทั้งคู่มีบาดแผลถลอกตามตัว
รับไม่ได้กับความสูญเสียในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ต้องพาพ่อไปสงบสติอารมณ์บนรถกู้ภัยกับลูกสาวคนโตค่ะ
ตีโค้งมาครับแล้วมันมา

ก็ร้องไห้พูดแต่คำว่าพ่อขอโทษพ่อขอโทษ
นายชัดชัยอายุสามสิบห้าก็คือคุณพ่อนี่แหละค่ะ
บอกว่าตัวนายชัดชัยเองกับภรรยาขับกระบะไปส่งลูกสาวนะคะ
น้องไข่มุกอายุแปดขวบน้องไข่หวานอายุห้าขวบ

จริงแล้วโรงเรียนอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สองร้อยเมตรเอง
แต่ช่วงจุดที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง
ถนนกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างมันจะเป็นหินลูกรังนะคะ
เสียหลักพอเสียหลักปุ๊บเหยียบเบรก
แล้วกลายเป็นว่าบังคับไม่อยู่รถพุ่งถลายไปเลยไปไหลทาง
แล้วรถพลิกหงายท้องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ค่ะ
ลูกสาวคนเล็กคือน้องไข่หวานห้าขวบกระเด็นออกมานอกรถ

ส่วนคุณแม่นะคะนางสาวชวิสาอายุยี่สิบ
บอกว่าปกติแม่จะขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกสาวทั้งสองคนไปโรงเรียน
แต่วันนี้อากาศเย็นลมแรงเลยเปลี่ยนใจขับกระบะออกมาแทน
แต่กลายเป็นว่ามาเกิดอุบัติเหตุนี้ค่ะ

แล้วแล้ววันนี้ทำไมถึงเอารถใหญ่ออกมา
มีอากาศหนาวค่ะก็เลยเอารถใหญ่ไปส่งลูก
ตอนนั้นลูกลูกนั่งตรงไหนคะ
นั่งอยู่เบาะซ้ายด้านหลังแคปค่ะ

ตีโค้งมาครับแล้วมันมาฉลับพี่ มันฉลับตรงแรกมันจะไปทางนู้น
คือตำรวจก็จะคุยกับคนเจ็บนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงเพิ่มเติม
ก็ทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไร

ของน้องวัยห้าขวบที่เสียชีวิต
ให้ทางครอบครัวไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ต้องขอแสงความเสียใจด้วยจริงนะคะ